คุณผู้ชมคะนอกจากช่วงนี้พวกเราชาวไทยจะต้องเผชิญกับวิกฤตโควิด สิบเก้า แล้ว
อีกหนึ่งสิ่งที่เราต้องเผชิญก็คือภาวะแรง อากาศช่วงนี้ร้อนมากนะคะคุณผู้ชม
และเรื่องราวที่เราจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังต่อจากนี้ไปก็จะเป็นน้ำใจจากคนในวงการบันเทิงอีกเช่นกันค่ะ
คนบันเทิงที่ว่าก็คือนักแสดงอารมณ์ดีพี่อู๊ดเป็นต่อของเรานี่เอง
อาสาช่วยเยียวยาชาวบ้านที่ประสบปัญหาภัยแรงในพื้นที่ตำบลโคกสะอาดอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์
ด้วยการนำน้ำใส่รถบรรทุกหกล้อไปแจกให้กับชาวบ้านที่ขาดแคลนน้ำนะคะ
อู๊ดเล่าว่าตอนแรกเนี่ยตัวเองตั้งใจจะผลิตน้ำดื่มขายในพื้นที่อำเภอศรีเทพ
เจาะบ่อบาดานมาได้สามปีแล้วแต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำ
ต่อมาปรากฏว่า สองสาม เดือนที่ผ่านมาตนทราบข่าวจากทางโซเชียล
ว่าในพื้นที่ประสบปัญหาภัยแรงอย่างรุนแรงประชาชนไม่มีน้ำอุปโภคบริโภค
ได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากจึงอยากที่จะให้ความช่วยเหลือบรรเทาความทุกข์ยากของพี่น้องในตอนนี้นะคะ
มีกิจกรรมอะไรเราก็แจกตลอดให้ตลอดอันนี้คือ เราก็ไม่อยากหาคนรับผิดชอบ
เพราะว่ามันมันมัน มันเราช่วยได้อะเราช่วยได้น้ำเราเหลือเยอะแยะเลยเราก็มีอะไรเราก็อยากให้ชาวบ้าน
เราเห็นแต่ละครัวเรือนบางทีก็ไม่มีอาหารไม่มีข้าวและคนยากจนที่มีเหลือแต่คนแก่อย่างเงี้ย
ตายเลยไม่มีอะไรไม่มีอะไรจะกินกันเลยบ้านเขาเดือดร้อนจริงแล้วเขาก็ดีใจที่เราไปแจกเขาเห็น
ผมก็เลยคิดว่าเป็นการทำบุญด้วยยังไงก็ได้บุญแน่นอนไม่ได้หวังอย่างอื่นนอกจากหวังบุญอย่างเดียว สุดยอดเลยค่ะนี่ก็เป็นน้ำใจของคนในวงการบันเทิงที่ได้หยิบยื่นให้กับพี่น้องประชาชนที่กำลังเดือดร้อนในช่วงนี้นะคะความช่วยเหลือมีหลากหลายรูปแบบ ใครที่ตอนนี้กำลังรู้สึกท้อกำลังรู้สึกสิ้นหวังอดทนอีกนิดนะคะสู้ไปด้วยกันเราต้อง ผ่านวิกฤตในครั้งนี้ไปให้ได้นะคะ ใช่ แล้ว อืม เป็นกำลังใจให้ทุกท่านด้วยนะคะ